ผีปอบเฮียนสิงร่างพระ
ดิ้นพลานทุลนทุลาย

นะครับสำนักอาจารย์ขุนกวีคราวนี้
ไล่ผีปอบให้พระครับ
งพายที่สิงสู่อยู่ในตัวพระนะออกมาออกมาออกมาออกมาออกมาที่สิงสู่อยู่ในตัวพระออกมาออกมาปีศาจออกมาเวสะภูสะออกมา นี่เป็นคลิปที่ถูกโพสต์นะครับ

ผีปอบกินพระน่ากลัวครับ

ติดแฮชแท็กสำนักขุนกวีสยาม

อาจารย์ขุนกวีทำพิธีไล่ผีปอบ
ออกจากพระ โดยใช้มีดหมอและท่องคาถา

ปนั้นก็ล้มลงนอน
แสดงอาการท่าทางท่านเจ็บปวด
หลายคนช่วยกันจับแขนมาจับขาไม่ให้ดิ้น
ไม่กี่นาทีต่อมาคุณผู้ชมเชื่อไหม
นะครับท่านกลับมามีสติ
คล้ายกับไม่มีสิ่งแปลกประหลาด

มีคนมาแสดงความคิดเห็นบอกว่า

อยู่ที่วิจารณญาณนะครับ